ส่วนกรณีการบาดเจ็บของน้องฟานะครับ
ซึ่งน้องฟาเป็นนักกีฬายกน้ำหนักเยาวชนหญิงชิงถ้วยพระราชทาน
โรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชวัย สิบห้า ปี
ที่ถูกลูกเหล็กหล่นใส่หลังระหว่างการฝึกซ้อมกับต้นสังกัด
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ตอนนี้นะครับทางด้านของการรักษาน้องฟา
มีการเตรียมเคลื่อนย้ายที่จะไปรักษาต่อที่กรุงเทพแล้ว
โดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญดูแลอย่างใกล้ชิด
การเคลื่อนย้ายนางสาวนัทธิดาสุชาติพงศ์หรือว่าน้องฟา
อายุสิบห้าปีนักกีฬายกน้ำหนักหญิง
ประสบอุบัติเหตุจากการฝึกซ้อมจนได้รับบาดเจ็บ
ให้เดินทางออกจากโรงพยาบาลทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช

เพื่อมารักษาต่อที่โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานคร
โดยตามกำหนดการเดิมจะมีการเคลื่อนย้ายในเวลาเก้านาฬิกา
แล้วก็จะเคลื่อนย้ายคนไข้ไปขึ้นเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ ของกองทัพอากาศ
ที่ท่าอากาศยานทหารกองบินเจ็ดอำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานี
ซึ่งก็ได้มีการปรับเปลี่ยนเวลาอย่างกระทันหันครับ
ล่าสุดมีการปรับการเดินทางที่จะไปโดยเครื่องบิน
โดยเปลี่ยนเป็นการเดินทางโดยรถยนต์แทนนะครับ
เพราะว่าทีมแพทย์เป็นห่วงหากขึ้นเครื่องบินแล้วช่วงลงจอด
จะเกิดการกระแทกอาจส่งผลกระทบต่ออาการบาดเจ็บหลังของน้องฟาได้
โดยการเดินทางจะมีเฮลิคอปเตอร์บินตามประกบไปตลอดเส้นทางที่รถวิ่งนะครับ
ส่วนน้องฟาตอนนี้มีกำลังใจดีขึ้นนะครับ
แล้วก็กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระองค์ทรงเมตตารับเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับ
ด้านของนายแพทย์ชาวคุณแซ่เห็งแพทย์ประจำโรงพยาบาลทุ่งสงศ์เปิดเผยครับว่า
สำหรับกระดูกที่หักทางแพทย์ได้ทำการดามกระดูกไว้หมดแล้ว
ส่วนกระดูกที่เลื่อนก็ได้จัดเข้าที่ในสภาพเดิมแล้วเช่นเดียวกัน
ทำให้สภาพร่างกายของคนไข้มีความพร้อมสำหรับการเดินทางนะครับ
ทั้งนี้ก็จะมีอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเดินทางไปกับคนไข้
แล้วก็จะมีการร่วมประเมินอาการในการรักษากับทีมแพทย์ที่กรุงเทพมหานครด้วยนะครับ

เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ระหว่างที่มีการฝึกซ้อมตามปกติมีผู้ฝึกสอนอยู่ดูแลอย่างใกล้ชิด
แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุในระหว่างการยกน้ำหนักนะครับ
โดยน้องฟาได้ยกน้ำหนักขึ้นแล้วเหล็กได้หลุดทับตัวของน้องฟา
ได้รับบาดเจ็บที่แผ่นหลังหลังจากแพทย์ทำการผ่าตัดแล้ว
ก็มีการแจ้งนะครับว่ากระดูกสันหลังและเส้นประสาทส่วนหลังมีปัญหา
เด็กอาจจะเดินไม่ได้ในอนาคตแต่ต้องทำการรีบผ่าตัดด่วนนะครับ
ดังนั้นจึงเป็นที่มาของการส่งตัวรักษาต่อในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แล้วก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับเพราะน้องฟาถือว่าเป็นผู้ป่วย
ในพระบรมราชานุเคราะห์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ